พาไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะดูชายคนนี้หน่อยเมาแล้วโอ้โหกลางใหญ่โต
มโหลานมากเลยนะคะตำรวจเข้าไประงับเหตุ
คือผู้หญิงคนหนึ่งโทรไปแจ้งตำรวจบอกว่า
มาช่วยจับผู้ชายคนนี้ไปหน่อยเป็นอดีตแฟนเมา ตามไปราวีเธอนะคะ
สุดท้ายตำรวจมาพยายามที่จะบอกว่าใจเย็นค่อยคุยค่อยจา
ผู้ชายคนนี้ไม่ยอมค่ะกลางใหญ่โตเดี๋ยวสั่งเด้งให้หมดเลยแล้วแจกกล้วยตำรวจด้วย
สุดท้ายคอตกนะคุณผู้ชมดูคลิปนี้กันก่อนค่ะ กูเป็นผู้จัดการนะเว้ย ครับเชิญครับเป็นเป็นอะไรกันช่างคือตอนนี้คุณเมานะครับ กูเมากูยอมรับ คือคือจะไปนอนไหมครับหรืออะไรยังไงตอนนี้กูมีแค่อะไรติดตำรวจเหรอ แล้วแล้วทำไมครับ
มีคนรู้จักใหญ่กว่ามึงนะเดี๋ยวมึงเด้งนะ โอ้โหระวังเด้งนะ เด้งอะไรคะเออมันผู้จัดการเว้ย
จัดการตัวเองก่อนไหมนะคะจัดการตัวเองก่อนเนาะสติไม่สมประกอบแบบนี้นะคะ
เมาค่ะคุณผู้ชมแล้วเห็นนะคะตำรวจเนี่ยใจเย็นมากพยายามเจรจาพูดคุยบอกว่า
คุณเมามากแล้วกลับไปนอนก่อนไหมนะคะแต่สุดท้ายไม่ยอมไปนะ
คร่อมมอเตอร์ไซค์แบบนี้แล้วฝั่งผู้หญิงที่เป็นคนโทรไปแจ้งตำรวจเนี่ย
พยายามบอกคุณตำรวจจับเลยจับเลยนะคะจับเลยแล้วผู้ชายคนเนี่ยเสื้อดำเนี่ยไม่ยอมค่ะ
แจกกล้วยให้ตำรวจสุดท้ายตำรวจต้องตัดสินใจรวบตัวใส่กุญแจมือนะคะ
ส่วนฝ่ายหญิงบอกว่าดีแล้วค่ะคุณตำรวจจับมันไปเลยค่ะ
มันกลางนะแล้วเห็นไหมคุณเดี๋ยวจะสั่งเด้งให้หมดเลย
รู้จักสารวัตรโถดิฉันรู้จักบริเวณวัดยังไม่คุยเลย
นี่เป็นคลิปจากกล้องติดหมวกของตำรวจสายตรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง สภ.เมืองขอนแก่นนะคะ
สุดท้ายโดนไปหนึ่งข้อหาค่ะ
ชาวเน็ตเนี่ยชื่นชมตำรวจเห็นไหมตำรวจดีต้องชมนะ
ชื่นชมตำรวจว่าเฮ้ยคุณตำรวจคุณมีความอดทนอดกลั้นมากเลยอะนะ
ใจเย็นมากที่ไม่ทำเกินกว่าเหตุ
แล้วเห็นไหมพยายามกลางใส่ตำรวจตำรวจก็ไม่อะไรอะ

สุดท้ายเรารู้ชื่อหนุ่มกลางรายนี้แล้ว
ชื่อว่านายธนศักดิ์บุญยออายุสามสิบแปดปีนะคะ
ถูกดำเนินคดีข้อหาคือดูหมินเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับแล้วก็จะนำตัวส่งสารวันนี้ส่งฟ้องศาลวันนี้
อยู่ดีไม่ว่าดีเห็นไหมล่ะไปรับหนึ่งข้อหาซะงั้น